อีกหนึ่งเมนูอยากจะให้ลองทานพิซซ่า
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเคยทานกันมามากมายหลายหน้า
แต่ถามคำเคยทานพิซซ่าหน้าคั่วกลิ้งไหมเล่า

นี่ครับคุณผู้ชมพิซซ่าหน้าคั่วกิ้ง
ดิฉันทานแปลกสุดก็คือพิซซ่ากะเพรา
เป็นเมนูแบบว่าไทยหน่อย
คุณชิสาคุณมีไหม ยังไม่เคยเลยคุณ
นี่ครับลองทานดูได้ครับ
พิซซ่าหน้าคั่วกลิ้งเป็นแนวอิตาเลียนรสชาติปากใต้

ว่างั้น ภาษาอิตาเลียนอร่อยว่าอะไรอะ ภาษาอิตาเลียน อร่อย อะไรอะ อันนั้นแบตเตอเลียนเหรอไม่ใช่อิตาเลียน อันนั้นออกทางเพื่อนบ้านเราอะค่ะ อย่าอย่าโยนเร็วดิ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

ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
พอทำเสร็จปุ๊บกินเลยไม่ได้ มันต้องเอาไปเข้าเตาเผาก่อน
เตาอบสิเตาเผาเดี๋ยวไหม้หมดเอางี้ไปเข้า
เตาอบเขาบอกว่าเป็นเตาอบที่เขาเนี่ยนะควบคุมอุณหภูมิอย่างดีครับ
อันนี้เรื่องจริงบางคนบอกว่าเฮ้ยฝรั่งก็กินเผ็ดเหรอ
เจอคั่วกิ้งเข้าไปโอ้โหไม่เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กันหมดเหรอ เฮ้ยชอบ แต่ปรากฏว่าชอบ
ฝรั่งบางคนบอกไม่เผ็ดไม่กิน ต้องเผ็ดเท่านั้นถึงจะกินครับเออ
เพราะมันเป็นรสชาติที่เข้ากันได้ดีจริงไปถามนายณราวุฒิเทพี
ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าบอกเลยนะว่าเมนูนี้เนี่ย
ถูกใจมากกับชาวต่างชาติที่มาที่นี่นะครับแล้วสามารถเลือกได้นะ
เพราะฝรั่งบางคนบอกอย่าเผ็ดมากอย่าเผ็ดมากไอกินเผ็ดได้นิดเดียว
กินได้นิดหน่อยก็เผ็ดกลางก็มีเผ็ดมากก็มา
บางคนชอบความร้อนแรงก็สั่งกันได้ มีพริกขี้หนู
พริกขี้หนูฝรั่งพูดไทยเถอะยังไงถ้าพูดได้ขนาดนี้
เอางี้ละกันนะเขาก็บอกว่าชาวต่างชาติเริ่มจะรู้จักกับเมนูนี้มากขึ้นแล้วครับ
แล้วก็เริ่มสั่งเลยนะฮะกับพิซซ่าคั่วกิ้ง
ที่ร้านอาหารอิตาเลียนรสชาติปักใต้บายเชฟนู
เอางี้ถ้าใครอยู่แถวนั้นนะคุณผู้ชมที่สุราชอะ
แถว ตำบล คลองศก อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีลองไปก็ได้ที่ร้านนี้เขาสก ใช่ไหม อืม ค่ะ
ร้านนี้มีชื่อว่าฟังให้ดีนะ อ่านเป็นภาษาอิตาเลียนเลยนะ เอามา
คุณมั่นใจว่าเป็นภาษาอิตาเลียนเหรอ?

รายละเอียดของการสะกดตามนั้นเลย

คุณคุณดิฉันหาคำว่าอร่อยมากแล้ว

เดี๋ยวเรียกนะชาวสวัสดีที่มีความรู้

อันนี้ไม่น่าใช่แล้วถ้าสวัสดีตอนเย็น

ถ้าสวัสดีตอนเย็น เย็น

ร้อยแรงร้อยแรง อันนี้ภาษาอิตาเลียน